ต่อกันที่คุณแม่คนสวยกันบ้างดีกว่า
สำหรับแม่แอฟทักษะออนของเรานะครับคุณผู้ชมค่ะ
หลายวันก่อนเห็นไหมมีการแชร์ภาพภาพนี้คุณผู้ชม

แบบว่าเกาหลีมากเวอร์คุณดูของคุณก็น่ารักอีกแบบนึ
เห็นแม่แอปเป็นแบบนี้ดิฉันอยากจะตัดผมม้าออกเลยอะ
ของคุณก็สวยไปอีกแบบนึงแต่ละคนมันมีบุคลิกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ต้องบอกว่าสวยปังทุกกระเบียดนิ้วเลยสำหรับแม่แอฟทัศออนลองเปลี่ยนลุคใหม่ไว้ทรงผมหน้าม้าออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
ผลตอบรับดีมากเวอร์คนแชร์รูปเนี่ยเยอะแยะมากมายในโซเชียลนะคะ
พร้อมกับชมว่าแอฟเนี่ยสวยน่ารักหน้าเด็กลงมากบางคนถึงกับว่ายุให้ตัดหน้าม้าไปซะเลย
ส่วนลูกสาวน้องปีเห็นแบบนี้จะชอบหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปถามนะ
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือข่าวคู่น้องรักพุทธกับจุ๋ยซุ่มท้องแล้วแต่ไม่บอก
เพราะว่าถือเคล็ดจริงหรือเปล่าเรามาฟังเจ้าตัวเคลียร์กันเลยค่ะ
งจี้จะเป็นคนแบบว่านำเทรนด์ตลอดแล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่เปิ้ลช่างผมนะคะ
นั้นก็เลยขอพี่ช่างผมว่าขอติดกลับบ้านไปได้ไหมอยากไปโชว์ลูก
เห็นพูดในรายการพี่พุทธพี่จุ๋ยสรุปทองไหมคะเนี่ย
พี่พุทธบอกว่ายังไม่ท้อง
ไม่ใช่แอฟคนเดียวค่ะทุกคนก็รอลุ้นเพราะคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมาก
คือเขาก็เดินสายทำบุญกันมา ตลอด ค่ะแอฟ คิดว่าเรื่องมีลูกไม่ยากหรอกไหว้พระ อืม
ค่ะสำหรับคู่นี้เดี๋ยวก็มาเขาก็คงรอเวลาที่เหมาะสม
อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากคุณแอฟนะคะซึ่งคุณพุทธเนี่ยบอกกับคุณแอฟว่ายังไม่ท้อง
แต่ว่าจะเป็นการถือเคล็ดจริงหรือเปล่าอะไรยังไง ก็เดี๋ยว รอดูพุทธอาจจะยังไม่ ท้องอะ
แต่จุ๋ย ไม่แน่ แต่จุ๋ย เออคุณคิดได้ยังไง ไปกันใหญ่แล้ว
แต่ว่าก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ท้อง แต่จริงแอฟสวยจังเลย ใช่แล้ว
ถึงแม่แอปทรงไหนก็เด็กเอาจริงแค่ถักเปียเมื่อกี้
ฉันดูแก่ไปทันที จริงคุณไม่ใช่คุณคนเดียวดิฉันด้วยเหมือนกัน
พอเห็นแม่แอฟในสตูเนี่ยโอ้โหแบบออร่าเปล่งประกายมากสวยจริง